คือกลุ่มฮามาสเนี่ยคือเป็นกลุ่มทางการเมืองถูกไหมคะ
ที่ต้องการที่จะโจมตีทางฝั่งของอิสราเอลในเรื่องของพื้นที่ของอะไรก็แล้วแต่
แต่เขาบอกว่าคุณโจมตีไปจุดมุ่งหมายจริงคุณคืออะไร
เพราะเหมือนคุณไม่แคร์คนปาเลสไตน์ของคุณที่อยู่ตรงฉนวนกาซ่าเลย
ส่วนใหญ่คนที่ตายนั้นพลเรือนเกือบทั้งหมดเลยเป็นพลเรือนที่ไม่ได้รู้อีโน่อีเหน่อะไรด้วยเลย
แต่เขาต้องอยู่ตรงนั้นและเขาก็ต้องยอมรับกับการโจมตีจากอิสราเอลที่ถล่มกาซ่าตั้งแต่วันเสาร์จนถึงทุกวันนี้
ถามว่าในพื้นที่ของฉนวนกาซ่าเนี่ยมันกว้างมันแคบหรือว่ามันใหญ่แค่ไหนคุณผู้ชมลองดูภาพด้านหน้าเราตรงนี้เลยนะคะ
ฉนวนกาซ่าเนี่ยมันเป็นพื้นที่ขนาดเล็กนะคะ ยาวเนี่ยสี่สิบเอ็ดกิโลเมตร ครับ
หรือถ้าคิดเป็นหน่วยไมล์คือ ยี่สิบห้า ไมล์กว้าง หก กิโลเมตร มีบางจุดที่กว้างถึง สิบสอง กิโลเมตรนะคะ
เนื้อที่โดยรวมอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ ตารางกิโลเมตรค่ะ หนึ่งในสี่ของกรุงเทพเองนะคะ
ฉนวนกาซ่าเล็กกว่ากรุงเทพมหานครอีกนะคะ

ระหว่างทางข้ามจังหวัดของเราเนี่ยบางจังหวัดเนี่ยมันไกลเกินกว่าสี่สิบเอ็ดกิโลเมตรอีกนะ
นั่นมันทั้งพื้นที่ของเขาที่ปาเลสไตน์ต้องอยู่นะคะ
ทางภูมิศาสตร์เขาบอกว่าฉนวนกาซาคือดินแดนของปาเลสไตน์ฝั่งตะวันตกเฉียงใต้
ฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ของกาซ่าเนี่ยติดกับอียิปต์

ส่วนทางเหนือแล้วก็ตะวันออกเนี่ย ติดกับอิสราเอล
ส่วนตะวันตกติดกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ
ที่เมื่อกี้บอกว่าสหรัฐเตรียมส่งเรือกับเครื่องบินใช่ไหมคะ

จะส่งมาที่เมดิเตอร์เรเนียนนี่แหละค่ะ อ่า
ดูนะคะพรมแดนของฉนวนกาซ่านะคะ

เหนือตะวันออกติดอิสราเอล ตะวันตกติดทะเลเมดิเตอร์เรเนียน
สภาพภูมิอากาศที่นั่นความชื้นนะคะอยู่ในอากาศต่ำ
มีฤดูหนาวที่อุ่นฤดูร้อนรุนแรงจนเกิดภัยแรง
ทรัพยากรธรรมชาติแต่เดิมก็มีน้อยอยู่แล้ว
เหมาะกับการเพาะปลูกแค่หนึ่งในสามของพื้นที่ทั้งหมดเท่านั้นเอง

คือฉนวนกาซ่าเนี่ย ฝั่งหนึ่งก็ติดทะเลเลย
คุณผู้ชมลองดูภาพใหญ่ภาพใหญ่ที่เป็นกรอบสีเหลือง

ฉนวนกาซ่าเนี่ยคืออันเล็กที่เราวงให้ดูนั่นนะคะ

สีแดงนั่นนะคะนั่นคือฉนวนกาซ่านะคะ
ติดอียิปต์ติดทะเลเมดิเตอร์เรเนียน
แล้วก็ติดทางด้านบนตรงนั้นก็คือติดอิสราเอลไป

อยู่ฉนวนกาซ่าที่หนึ่งอยู่เวสแบงค์ที่หนึ่ง
แต่พื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นของอิสราเอล
นี่ค่ะสภาพการเป็นแบบนี้นะคะ ครับ
ทีนี้สามในสี่ของพื้นที่เนี่ย
เป็นผู้ลีภัยด้วยนะคะที่อาศัยอยู่
ของที่ปาเลสเอ่อที่ฉนวนกาซ่า ครับ
ถามว่าพื้นที่ตรงนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง
ทำไมอิสราเอลมันถึงมีพื้นที่เว้าแหว่งอยู่แบบนี้ใช่ไหมค
ปาเลสไตน์ไปอยู่ตรงเวสแบงค์กับอยู่ตรงฉนวนกาซ่า
ทำไมมันโดนแบ่งแยกอะไรขนาดนั้น
ต้องบอกว่าพื้นที่เหล่านี้มันเกิดขึ้นจากข้อตกลง
ระหว่างอิสราเอลกับอียิปต์ค่ะ
ปี หนึ่งเก้าสี่แปด คือหลังเกิดสงครามอาหรับอิสราเอลครั้งแรกขึ้น
พื้นที่ตรงนี้เลยกลายเป็นคล้ายกับกันชน
คือต้องบอกก่อนว่ารัฐอารับหรือว่าประเทศอารับรอบอิสราเอลไม่มีใครชอบอิสราเอลเลย
เขาทำสงครามกันมาสองสามครั้งแล้ว
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคือรบกับอิสราเอลแล้วแพ้ค่ะ
อิสราเอลก็ได้พื้นที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อย
ทำให้ปาเลสไตน์ก็เหลือน้อยลงน้อยลงน้อยลงเรื่อยแบบนี้
และยิ่งมาเนี่ยมีปัญหากันปุ๊บมันเลยเกิดพื้นที่ตรงนี้ตามข้อตกลงขึ้นเหมือนเป็นกันชนเอาไว้
พื้นที่ฉนวนกาซ่า สามร้อยหกสิบ ตารางกิโลเมตรเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าถ้าให้นึกภาพแบบบ้านเราเนาะ
เหมือนหนองจอกกับลาดกระบังรวมกันนะคะ
นั่นนะคะคือฉนวนกาซ่า ได้เท่านั้น
แต่ประชาชนอยู่ที่นี่สองล้านสามแสนกว่าคนนะคะ
เขาบอกว่าประชากรนี่หนาแน่นมากที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้
เอาปี สองพันสิบสาม ก่อนย้อนกลับไปหนึ่งล้านแปดแสนคน
เนี่ยเพิ่มเป็นสองล้านสามแสนคนค่ะ
จดทะเบียนเป็นผู้อพยพหนึ่งล้านสี่แสนคน
เป็นผู้หญิงกับเด็กถึงร้อยละเจ็ดสิบห้านะคะ
ประชากรในเขตฉนวนกาซ่าคือปาเลสไตน์
ที่สืบเชื้อสายมาจากผู้อพยพลีภัย
จากสงครามอาหรับอิสราเอล ก็จะมีเชื้อสายอาหรับนับถือศาสนาอิสลามค่ะ

ที่อาศัยอยู่ตามแคมป์ที่สหประชาชาติจัดไว้ให้ด้วย
ถ้าไล่ย้อนกลับไปนะคะปีหนึ่งเก้าสี่แปดเนี่ย
อียิปต์เป็นคนปกครองฉนวนกาซ่าไว้
จนกระทั่งมีสงครามหกวันเกิดขึ้น อ่า
อิสราเอลชนะ อิสราเอลชนะสงครามนี้
ปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด ก็เลยเข้าไปยึดครองพื้นที่
แต่ถึงแม้จะยึดครองพื้นที่กันไปแล้วในอิสราเอล

อนุญาตให้ชาวปาเลสไตน์มีอำนาจในการปกครองตัวเอง
แต่วงเล็บต่อท้ายว่าอย่างจำกัดในเขตฉนวนกาซา นี่เป็นที่มาที่ทำไมชาวปาเลสไตน์ถึงได้โกรธแค้นอิสราเอล
เขาเหมือนสร้างกำแพงขึ้นมาแล้วจับเขายัดไปอยู่ในพื้นที่เล็กเนี่ย
แล้วบอกให้เขามีอำนาจปกครองตัวเองได้อย่างจำกัด
อันนี้คือจุดเริ่มต้นก่อนหน้านี้อิสราเอลยังตรึงทหารอยู่ในนั้น

ฉนวนกาซ่าเลยเป็นเขตอิทธิพลของรัฐบาลฮามาส
เพราะว่าฮามาสชนะการเลือกตั้งปี สองพันหก
และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันระยะเวลารวมมากกว่า สามสิบหก ปี
ฮามาสก็ปกครองฉนวนกาซ่ามาโดยตลอดนะคะ

เพราะว่าก็มีการควบคุมการเข้าออกจากอิสราเอล

จำกัดการนำเข้าอาหารการกินยารักษาโรค
สดุเกาะสร้างสิ่งอื่นที่จำเป็นต่อการดำรงชีพ

ปาเลสไตน์เหมือนอยู่ในคุกอะค่ะ เหมือนอยู่ในพื้นที่แคบๆที่โดนล้อมกรอบหมดเลยถูกจำกัดทุกทิศทาง
เหมือนจะจะขอนำเข้าจะขออะไรเหมือนต้องไปขอเขากินอะ
คือวันนี้ผมได้คุยกับอาจารย์โกวิทวงศ์สุรวัฒน์นะ ท่านเป็นนักวิชาการปัจจุบันท่านอายุเจ็ดสิบห้าปีแล้ว อ่า ค่ะ
แต่ว่าท่านเขียนบทความเรื่องฮามาสเรื่องอิสราเอลศึกษาเรื่องภูมิรัฐศาสตร์มานาน ของทางฝั่งของตะวันออกกลางตรงเนี้ยอืม
ขอดูภาพแผนที่อีกครั้งหนึ่งนะฮะที่จะมีแผนที่ ฉนวนกาซ่า
คือฉนวนเนี่ยมันมันคือถ้าเป็นนิยามคำไทยก็เป็นพื้นที่ดินแดนที่ถูก แบ่งแยกออกมาแล้วมีอะไรขั้นกลางแล้วก็ติดทะเลอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยเรียกกาซ่าว่าฉนวนเนี่ยนะฮะ อาจารย์โกวิทบอกว่ามันต้องเริ่มต้นมาตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สอง

ก็ได้รับการสถาปนาตั้งขึ้นมาเป็นประเทศอิสราเอล

แล้วปาเลสไตน์เขาถูกกลืนกินไป ใช่
เขาก็เลยแบ่งเป็นต้องอยู่ในเขตเวสแบงค์กับฉนวนกาซ่า

อยู่กันแบบ ฉนวนกาซ่าเหมือนที่บอกอะสองล้าน สองล้านสามอะ
เขาบอกเขาอยู่มาก่อนทำไมมาไล่ที่เขา
แต่ทุกวันนี้กลุ่มฮามาสที่เหมือนเป็นผู้ปกครองก็พยายามที่จะ

เขาพยายามจะสู้รบเพื่อจะทำให้อิสราเอลเนี่ย
ต้องล่มสลายไปเพื่อจะเอาพื้นที่ของเขาคืนมา
แต่ในทางปฏิบัติมันจะเป็นไปได้หรือเปล่า
ก็อย่างที่บอกว่าสงครามสามครั้งที่อารับโดยรอบ

บางทีรัฐอารับประมาณหกเจ็ดประเทศสู้กับอิสราเอล

อิสราเอลถึงได้พื้นที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยแบบนี้

มันลงบ้านเรือนของชาวบ้านของชาวปาเลสไตน์

ใช่ค่ะถึงได้บอกว่าสุดท้ายแล้ว
ความสูญเสียที่เกิดขึ้นนะตอนนี้เนี่ย
จุดประสงค์ในการก่อเหตุครั้งนี้จริงมันคืออะไร
เพราะว่าคนสูญเสียคือพลเรือนทั้งสิ้น

มันก็จะเป็นจุดเปราะบางอะนะ

ได้กลับมาก่อนล็อตแรกสิบห้าคนใช่ไหม

เปิดเผยล่าสุดณขณะนี้

โดยคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี

หลังจากเกิดเหตุรุนแรงที่อิสราเอลตั้งแต่เจ็ดตุลาคม
ที่ผ่านมานะฮะกระทรวงการต่างประเทศและกระทรวงแรงงาน

เพื่อจะพาคนไทยที่ต้องการกลับประเทศเนี่ย

โดยล่าสุดเก้าตุลาคมนะฮะ
ก็คือวันนี้นะครับได้ทราบข่าวก็คือ
จะนำแรงงานไทยกลุ่มแรก สิบห้า คนกลับไทยเนี่ยแบ่งเป็นสองเที่ยวบิน
เที่ยวบินแรกมาก่อนห้าคนอีกเที่ยวบินหนึ่งสิบคนนะครับ
โดยจะมาถึงท่ากาศยานสุวรรณภูมิ สิบสอง ตุลาคม
เที่ยวบินแรกเครื่องมาถึงสิบนาฬิกาสามสิบห้านาที
เที่ยวบินที่สองถึงสิบสองนาฬิกาสามสิบห้านาที
โดยขณะเดียวกันทางทูตแรงงานไทยที่อิสราเอลที่เทลอาวีฟ
ก็กำลังเดินทางนะฮะไปให้กำลังใจพี่น้องแรงงานที่อบพยพ
หนีภัยการสู้รบมาอยู่ที่ศูนย์หลบภัยแรงงานของอิสราเอล
ซึ่งตอนนี้ มีแรงงานไทยอพยพมาอยู่ สองร้อยห้าสิบหก คนนะครับ
แต่ตัวเลขที่กระทรวงการต่างประเทศบอกเมื่อบ่ายสามครึ่งเนี่ยมีแรงงานไทยลงทะเบียนต้องการเดิน